คุณผู้ชมไปดูกิจกรรมภาพแห่งความสำเร็จโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลุ่มลุ่มน้ำมูล
ซึ่งก็จัดขึ้นอยู่ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก บ้านหนองหิน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ครับ
เป็นประธานเปิดงานมหากรรมภาพแห่งความสำเร็จโรงเรียนไทยรัฐวิทยากลุ่มลุ่มน้ำมูลค่ะ
มีทั้งหมดสิบโรงเรียนมาเข้าร่วมกิจกรรม
พิธีเปิดก็มีการแสดงความสามารถ
ศิลปะวัฒนธรรมของน้องโรงเรียนไทยรัฐวิทยานี่แหละค่ะ
และกิจกรรมเด่นด้านกีฬาของจังหวัดบุรีรำ

นอกจากนี้แล้วค่ะก็ยังมีการจัดบูธนิทัศกาล
นำเสนอผลงานทางวิชาการวิชาชีพของแต่ละโรงเรียน
โดยเฉพาะการจัดตามหลักสูตรความเป็นพลเมืองดี
และหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา
เพื่อให้น้องนั้นกล้าแสดงออกกันด้วย
เรียกว่าทุกโรงเรียนก็จัดเต็ม

ด้านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ก็ชื่นชมค่ะที่โรงเรียนในกลุ่มไทยรัฐวิทยา
ได้จัดการเรียนการสอนจนมีผลสำริดทางวิชาการที่ดี
เป็นไปตามเป้าหมายการปฏิรูปการเรียนรู้
มุ่งหวังให้ผู้เรียนนั้นเป็นคนดีเป็นคนเก่ง
มีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ
สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีด้วย

และนอกจากนี้นะคะยังได้กล่าวชื่นชมนายกัมพลวัชรพล
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ที่ท่านได้ก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อพัฒนาด้านการศึกษาสร้างคนให้เป็นคนดี
โดยองค์การยูเนสโก้ได้ยกย่องท่านให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชนด้วยค่ะ
ต้องถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่มองไกลของ ท่านกัมพลวัชรพล
ผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ
ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา
โดยเฉพาะการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานเป็นหลักจริงนะฮะ

เด็กเราได้รับการบ่มเพาะนะครับ
ทั้งในเรื่องวิชาการวิชาชีพแล้วก็ทักษะชีวิตนั้น
มั่นใจได้เลยครับว่านะครับ

เขาก็จะเป็นคนที่มีศักยภาพมีคุณภาพนะครับ

ก็มีการแข่งขันทักษะทางวิชาการ
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
แล้วก็ยังมีการแข่งขันทำส้มตำด้วยนะคะ
กิจกรรมเหล่านี้ล่ะก็ทำให้น้องโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ได้เรียนรู้ทั้งเรื่องของวิชาการ

แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้จริงด้วยนะคะ
นี่แหละก็เป็นเรื่องราวความสำเร็จที่ทางกลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำมาโชว์กันนะคะ
ส่วนภาคอื่นก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน
เราจะมีบรรยากาศมาให้ทราบกันเป็นระยะนะคะ